แล้วหลายคนบอกว่าที่เพิ่งเปิดเนี่ยเป็นเพราะว่า

คือคนในวงการเขาเล่นกันมาชาติเศษแล้วนะ
ณเดชน์บอกเลยว่าเวลาจะโพสต์รูปหรือว่าแคปชั่นอะไรคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะแม่
ขนาดคิดเยอะยังมีภาพหวานให้ได้ฟินกันด้วยนะคะ

ที่แต่งเป็นผีกันวันฮาโลวีนที่ผ่านมา
เจ้าตัวก็บอกว่าก็ว่างไง
ย่าก็เลยชวนแต่งเป็นผีแต่งหน้าเองอะไรเอง
คอสตูมเสื้อผ้าก็ตามมีตามเกิดค่ะ
แต่ที่ออกมาดูปังเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมขวา

อยากจะรับงานรีวิวตามเทรนด์คนบันเทิงในช่วงนี้
จริงหรือเปล่าไปฟังณเดชน์กันบ้างดีกว่าจ้า
ไม่นะครับผมอันนี้ ยังยังไม่ได้อยู่ในในหนทางนี้
น่าจะมีแต่อาจจะไม่ถึงหูผมครับน่าจะแบบผ่านผู้จัดการอะไรมาแล้วก็เราอาจจะไม่ได้รับอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ติดพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรหลายอย่างมันก็แบบไม่ไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ขนาดว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะโอ้ยคนกดไลค์กันตาจะแตกกันอยู่แล้ว